แล้วก็มาถึงเวลาที่สำคัญนะครับที่ทุกคนรอคอยว่าครอบครัวของแม่ติ๋วจากจังหวัดปทุมธานีจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคว้าโชคชะตากลับไปบ้านได้หรือไม่กับเงินทุนหนึ่งล้านบาทในวันนี้นะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ลิเกต้องโทร

ไม่ถูกก็เดี๋ยวไปแสดงเดี๋ยวแม่ไปดูนะ

ถ้าไม่ถูกนะไปแสดงแล้วจะไม่ไปดู
ก็ต้องไปตามกฎกติกานะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องลิเกครับ

ถ้ารำลิเกใดต่อไปนี้
ไม่ใช่ท่าที่สื่อความหมายว่าโกรธ

ตัวเลือกที่สี่ท่าที่สี่

โกรธ

ถูกครับ

ถ้าเป็นลิเกเนี่ยนะครับนี่คือถ้าเป็นอยู่คือ
เป็นหรืออยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ถ้าเป็นแต่ถ้าอย่างนี้คือตาย
ถูกนะย่าจ๋าทำไปได้หนึ่งข้อนะครับ
ตอบถูกนะครับตอนนี้รับทุนไปหนึ่งข้อห้าพันบาท
มาลุ้นกันต่อเราลุ้นกันว่า
ไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองจากเรื่องการนวดครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ถ้วยใดต่อไปนี้คือน้ำมันงา

ติ๋วนะครับเลือกถ้วยที่สี่

ถูก

ตัวเลือกที่ ถูกต้อง
คือตัวเลือกที่ถ้วยที่สามคือน้ำมันงา
เราอาจจะหมดโอกาสลุ้นเงินล้านนะครับ
แต่ภาวนาว่าอีกสองข้อที่เหลือต้องถูกนะฮะ

มาฟังผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จะมีใครบ้างหนอที่พอเห็นใจ
ความรักสับสนในใจเสมอ
ถึงคร่ำครวนหากลับมาเหมือนเคย
แต่พอเจอเธอต้องยิ้มสุขใจ
ขอเพียงแต่ให้เธอสบายเท่านั้นก็พอ
เนื้อเพลงนี้คือเพลงอะไร

พี่ปูเลือกตอบตัวเลือกที่สองคิดถึง

ถ้าถูกข้อ

นกันในข้อต่อไปถูกไม่ถูก
ถูก

ถูกถูกถูก

อยู่ในอัลบั้มบันทึกการเดินทางซึ่ง
ได้วางแผงเมื่อปีพศ

ไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

จะได้เงินแสนหรือไม่ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ครับ
เรื่องบ้านของเรา
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ศิลปินทั้งเจ็ดคน

เลือกตอบตัวเลือกที่

ถูก

สีเหลืองแน่เลย
สีเหลืองแน่เลย

เป็นตัวที่เขาไม่ได้ใส่

สรุปว่าครอบครัวของแม่ติ๋วจากประทุมธานีนะครับ

ก็คือคว้าทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งหมื่นบาท
ตุ๋ยคิดว่าจะนำเงินตรงส่วนนี้ไปต่อชีวิตเรื่องอะไรก่อนครับ
จะไปซื้อนมข้าวให้นนท์ค่ะพอดีข้าวหมดพอดี
ซื้ออาหารกะว่าจะพาเขาไปหาหมอด้วยค่ะ พอดีหมอนัด
จ๋าคิดว่าเงินหมื่นนึงเนี่ยมีค่าสำหรับเรามากไหมในตอนนี้
ความรู้สึก มีมาก ๆ เลยค่ะ ต่อลมหายใจให้ลูกอะค่ะ
นี่แหละครับก็คือรายการเกมต่อชีวิตนะฮะ
ช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว นะครับ
คุณผู้ชมครับอาชีพนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับครอบครัวนี้มากนะครับ
เพราะว่าอาชีพจะนำมาซึ่งรายได้ที่ยั่งยืนและรายได้จากสองมือของแม่ติ๋ว
ที่จะอุ้มชูลูกที่ป่วยติดเตียงและลูกที่กำลังเรียนหนังสืออยู่
อย่างน้องด้วยกันนะครับ
เรามาช่วยกันสารฝันของแม่ติ๋วที่อยากจะทำร้านนวดไทย

ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาแถว

ลำลูกกาคลองสี่มีชื่อร้านยังครับ

ก็ไปใช้บริการได้นะครับ

ออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านหน้าจอทีวีนี้นะครับ

วันนี้ขอกลับขอบพระคุณมากนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เงินหนึ่งหมื่นบาทที่ได้ในวันนี้นะคะ จะเอาไปต่อลมหายใจให้กับนนท์นะ
ไปซื้ออาหารให้กับนนท์แล้วก็จะพานนท์ไปหาหมอที่หมอนัดนะคะ กราบขอบพระคุณทางรายการที่ให้โอกาสที่ได้มาออกรายการกราบขอบพระคุณ